กำลังใจเธอดีกว่า น้องพลอยชมพู คุณผู้ชมคงได้ติดตามข่าวนะคะว่าเธอมีเรื่องราว
ฟ้องร้องกับค่ายเก่าที่มาเลเซียนะคะแล้วก็โอ้โหหมดเงินเยอะแยะมากมาย
ความเด็ดดวงของเพลงนี้ก็คือการเปลี่ยนชุดน้องเปลี่ยนทั้งหมดสามสิบชุด
โอ้โห ดู ยังไงวะดูยังไงไหวอะคะ ให้ดู เยอะมาก
คือแบบอาโนเน่ที่ญี่ปงญี่ปุ่นมีหมดค่ะ
น้องพลอยชมพูเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าหายเหนื่อยเนี่ยชุดนี้ก็น่ารัก
น้องหมี เราจะไปไหนได้นะคะตุ๊กตาห้อยเต็มขนาดนั้น
พลอยชมพูนะคะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าหายเหนื่อยเลยค่ะพี่
เพราะว่าเพลงนี้น้องพลอยควักเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตทำเองมาทั้งหมดเลย
น้องบอกว่าตอนที่มีเรื่องกลับมาจากมาเลเซียเหลือแค่สี่หมื่น
แต่ไปตามขอสปอนเซอร์ต่างมาได้ล้านกว่าแล้วก็มาทำเพลงนี้

แล้วนางก็บอกว่าจริงแล้วก็เขตการมีค่ายนะคะ
ตอนนี้คือเป็นฟรีแลนซ์ทำเองเลยนะคะ
ส่วนเรื่องราวฟ้องร้องนะคะอัปเดตล่าสุดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ศาลมาเลเซีย
จะนัดเคลียร์กับคู่กรณีเป็นครั้งแรกค่ะ

เพราะว่าถ้าไม่จบเนี่ยก็ต้องจ้างทนายอีก
แฟนพี่น้องจะได้ทำงานต่อ ใช่นะคะโดยเฉพาะเรื่องลิขสิทธิ์เพลงที่คาราคาซังค่ะ
ซึ่งท้ายที่สุดนะคะน้องก็ฝากว่าฝากดูหนูหน่อยละกัน
เพราะว่ามันมีแค่ช่องทางยูทูปเท่านั้น
ส่วนช่องทางอื่นเนี่ยก็คือนำเสนอไม่ได้นะคะเพราะติดเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ
เอาไปฟังเสียงน้องพลอยชมพูกันหน่อยค่ะ
ออกมาแล้วก็ทำงานเองลงทุนเองค่ะ
ผู้ที่เราอยู่ภายใต้สังกัดเนี่ย
เกือบสองปีเราแทบจะไม่ได้มีผลงานแล้วก็ไม่มีงานอะไร
เพราะฉะนั้นคือรายได้เราก็แทบไม่มีเหมือนกัน
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยตรงที่ว่าเรายังต้องสู้กับ
คู่กรณี ในคดีฟ้องอยู่ที่เราฟ้องเขาในตอนนี้ อืม
เหมือนเริ่มต้นใหม่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้ได้รับกลับคืนมาก็คืออิสรภาพของเรา มันมีมูลค่าสำหรับเรา
ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเลยค่ะแล้ววันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยเคสคดีนี้มันก็จะขึ้นศาลเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ก็หลังจากนั้นน่าจะได้อัปเดตเพิ่มเติม ให้กำลังใจน้องนะคะ น้อง ยี่สิบเอ็ด เอง
ผมสวยเก่งสำหรับคนนี้ฮะ แล้วเชื่อว่าขอให้ สิบสี่ กุมภาที่น้องไปขึ้นศาล
ขอให้เรื่องจบลงด้วยดี ค่ะเอาละค่ะ ใช่